ส่วนที่จังหวัดพิจิตรนะครับคุณผู้ชมเขามีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กว่าสิบคัน
ทะเลาะกันเอาปืนยิงไล่ยิงกัน
โดนลูกหลงไปนะฮะคนในรถนั้นบาดเจ็บไปสามแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ
จังหวัดพิจิตรนะครับรับแจ้งเหตุมีเหตุยิงกันบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
บริเวณหน้าปั๊มปรทหมู่หนึ่งตะบนทับคล้ออำเภอทับคล้อนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัย สรรเพชรพิจิตรนะฮะก็นำผู้บาดเจ็บสี่รายส่งโรงพยาบาล
หนึ่งในสี่รายเสียชีวิต ผู้เสียชีวิตคือนางสาวปิยธิดามั่งมีอายุ สิบเจ็ด ปีครับ
ถูกยิงที่ ไม่ทราบขนาดนะฮะที่บริเวณหน้าอกข้างขวาสองนัด
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดส่วนนายวรเมษสุขสมเนธอายุสิบหกปี
ถูกยิงเข้าที่บริเวณลำคอหนึ่งนัดอาการก็สาหัส
เด็กชายธนพลแสงประทุมอายุสิบสามปีถูกยิงเข้าที่บริเวณต้นแขนขวาหนึ่งนัด
บาดเจ็บอีกคนเป็นชายไม่ทราบชื่อส่วนใหญ่ยังคงเป็นเด็กเป็นเยาวชนอยู่เลย
เขาเล่นน้ำกันอยู่โดนลูกหลง นะครับจากความคึกขนองของวัยรุ่นกลุ่มนี้นี่แหละ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนั่งท้ายกระบะมาจากอำเภอบางมูลนาค
มาเที่ยวงานสงกรานที่วัดมงคลทัพค้ออำเภอทัพค้อเป็นการจัดงานวันสุดท้าย
แน่นอนก็จะเอาเด็กนั่งรถมา กำลังเดินทางกลับอยู่แล้ว
คนขับได้จอดรถเพื่อทำธุระส่วนตัวที่ปั๊มน้ำมันปอตทบริเวณจุดเกิดเหตุ
มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มากว่าสิบคันไล่ยิงคู่อริกัน
ที่ขี่รถจักรยานยนต์หนีผ่านมาพอดีครับกระสุนลอยและริ้วปิวไปตกที่รถกระบะ
พลาดท่าโดนยิงไปสี่และอย่างที่บอกเสียชีวิตหนึ่ง
โดนไปสี่นี่กราดยิงเลยนะคะ โอ้โหยิงกันแบบไม่รู้ทิศรู้ทาง
ยิงอะไม่เคยโดน โดนลูกหลงทุกที ไม่โดนอะ นะฮะ
แล้วยังไงล่ะเขาสูญเสียเนี่ยนะครับส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถหนีสิครับ
ตำรวจกำลังเร่งตามจับกลุ่มดำเนินคดีให้ได้เพราะว่าโอ้โห
มีผู้เสียชีวิตนะครับเขาไปเล่นน้ำสงกรานอะ
คุณไม่ได้ให้ไปยิงกันนะฮะใช่ค่ะ